เช้าแบบนี้มาเดินงานเทศกาลกินปลาเขื่อนลำตะคองค่ะคุณผู้ชม
ปลานินเผาเกลือตัวใหญ่นะจ๊ะเดี๋ยวมาซื้อ ดีอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบก่อนจะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ก็ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกภาคนะคะว่าวันนี้มีโอกาสเจอฝนหนักอีกแล้ว
โดยเฉพาะพื้นที่แถบตอนกลางของประเทศภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออก
ขณะที่ภาคใต้เองคลื่นในทะเลก็สูงมากกว่าสองเมตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นเพราะปัจจัยอะไรและต้องเฝ้าระมัดระวังไปถึงเมื่อไหร่
ตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ตรวจสอบแบบนี้กันทุกวันเลยนะคะเพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ
ตอนนี้นะคะกลุ่มเมฆฝนเนี่ยปกคลุมกระจายค่ะ
โดยเฉพาะเน้นหนักทางตอนบนของประเทศก็คือภาคเหนือ
มีบางส่วนอยู่ที่ภาคตะวันออกด้วยเช่นเดียวกันปัจจัยก็คือมีร่องฝนนี่นะคะ
พาดผ่านตอนกลางของประเทศขณะที่มีหย่อมความร้อนประกบประเทศไทย
อยู่ทั้งสองฝั่งนะคะสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางแล้ว
ก็เลยส่งผลทำให้ทะเลฝั่งอันดามันมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
จนไปถึงสามเมตรเพราะฉะนั้นอาจจะงดเดินเรือสำหรับเรือเล็กกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของเวลาในการเกิดฝนเราก็มาดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้เห็นไหมคะว่าตอนกลางของประเทศนะคะ
แถบจังหวัดที่เชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางเพชรชบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นนะคะ
ก็มีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายค่ำเป็นต้นไปแล้วก็มีแถบจังหวัดจันทบุรีและตราดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นตกประปรายแต่ดูแล้วนี่นะคะสีฟ้าอ่อนๆไปถึงสีเขียว
กคลุมทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเตรียมรับฝนกันอย่างชุ่มฉ่ำได้เลย
ขณะที่ภาคใต้มาดูเรื่องคลื่นสีน้ำเงินเข้มยังคงอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งอันดามันและอ่าวไทย
มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะก็ระมัดระวังทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางกันด้วยค่ะ
การสภาพอากาศประจำวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะคะช่วงระยะนี้ค่ะต้องบอกว่าฝนจะตกทั้งประเทศไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานจะมีโอกาสตกมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่หนักและเบาขึ้นอยู่กับปัจจัยของการเกิดฝน
ก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งว่าปัจจัยก็คือมีความร้อนมีความชื้นและมีลมนะคะ
สิ่งที่จะช่วยทำให้ฝนตกมากหน่อยก็คือเรื่องของต้นไม้ที่ไหนต้นไม้เยอะที่นั่นก็จะมีฝนตกเยอะเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคใต้เองก็ยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำกันไปตลอดสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เช่นกันนะคะ
มีโอกาสเกิดฝนวันนี้มากหน่อยในช่วงของบ่ายค่ำเย็นนะคะมีโอกาสตกครอบคลุมถึงแปดสิบของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยทีเดียว
แล้วก็ดูแม้วมีแนวโน้มว่าจะตกไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมและในช่วงต้นเดือนตุลาคมอาจจะมีพายุอีกสองลูก
อย่างไรก็ตามจับตาดูแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ส่วนเช้านี้ดิฉันไปซื้อปลาไปกินปลาก่อนปลาสดสดริมเขื่อนแบบนี้รสชาติดีทีเดียวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ได้หรือยังจ๊ะ